เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีงานกาชาติคืนสุดท้าย

วัยรุ่นมันก็ยกพวกไล่ตีกันคือเห็นตีกันมาหลายที่
แต่ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนี่หนักจริงเห็นไหม
โอ้โห ระเบิดนะฮะ เห็นเป็นควันควันเนี่ยมีระเบิดนะครับ
สาหัสไปหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะวิ่งมาเนี่ยชุลมุนวุ่นวายจะเห็นมีอยู่คนหนึ่ง
ช่วงจังหวะที่ไล่เตะไล่ต่อยกันเนี่ย
มีคนนึงเนี่ยหยิบอะไรขึ้นมาเครื่องเลย

นี่อันนี้คนเดินกันอยู่นะฮะช่วงเที่ยงคืนนะฮะ
ประมาณเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมางานกาชาติคืนสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวจะเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยวิ่งไล่กันนี่นี่
ลูกศรแดงแดงเนี่ยหยิบขึ้นมาเครื่องเลยฮะค่ะโอ้โห
เกือบเที่ยงคืนฮะยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เป็นงานมหากรรมโปรงลางแพรวาและงานกาชาติจังหวัดกาลสิน
จัดขึ้นที่หน้าสารากลางจังหวัดนะฮะ คืนที่ผ่านมานี่คือคืนสุดท้ายครับทุกผู้ชมครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มกันเนี่ยครับ พอมีคนปลาระเบิดเข้าไปเนี่ย
มีคนหนึ่งโดนระเบิดเข้าไปเข้าศีรษะนะครับ นอนบาดเจ็บสาหัสอยู่
เป็นวัยรุ่นชายอายุสักประมาณเนี่ยน่าจะสักสิบแปดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
เลือดเต็มเลยอะ ดูสิคะยังอายุน้อยๆกันอยู่อะแล้วดูสิ
นี่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นต้องมาช่วยกันนะครับ โอ้โห
ไอ้พวกไล่ปลาระเบิดไล่เตะไล่ต่อยกันไปไหนก็ไม่รู้
นี่ฮะผู้ชายคนนี้โดนเข้าไปนะครับทุกผู้ชมครับ ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
นี่ฮะ แล้วมีจังหวะตรงนี้ด้วย
รุมกระทืบค่ะ โอ้โหดูสิ นี่งานกาชาติคืนสุดท้าย
ค่ะแล้วไปลุมกี่เท้าต่อกี่เท้านั่นน่ะ
ลูกหลานใครบ้างเนี่ย แล้วยังดูเด็กเด็กกันทั้งนั้นนะคะ
ใช่ คือถ้าเป็นลูกหลานเราเห็นคลิปอย่างนี้เราจำได้นะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ตีกันมาก่อน
แล้วก็วิ่งไล่กันแล้วมีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้น
ผู้คนก็แตกตื่นวิ่งหนีตายกันหมดนะฮะช่วงเวลานั้นนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเห็นอยู่คนนึงนอนฟุบจมกองเลือดอยู่
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม ไปมีเรื่องกันเนี่ยตั้งแต่จุดที่มีคอนเสิร์ต
มีการแสดงคอนเสิร์ตน่าจะคำเมนต์กันในงานแล้วก็ มาเจอกันนอกงาน
ทีนี้ก็ไล่ตะลุมบอลกันนะครับ
เกิดเหตุนี่สารกลางจังหวัดนะฮะซึ่งถนนด้านหน้า
กับกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
นี่ฮะ หลังจากเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เนี่ยไล่คุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้สามคน
มีคนนึงเนี่ยเป็นคนที่ไปลงมือชกต่อยคนที่บาดเจ็บ
อีกคนนึงเป็นมือปลาระเบิดนะครับอีกคนนึงเป็นคนทำอุปกรณ์ระเบิดที่เป็นระเบิดกระป๋อง
แล้วก็เรียกกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปที่มีการบันทึกเอาไว้ได้เนี่ย
มาสอบปากคำแล้วยี่สิบคนเดี๋ยวจะไล่ดำเนินคดีกันนี่สามคนนี้คุมตัวได้ก่อนเลย
นี่นะฮะ จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าไอ้สองกลุ่มเนี่ยครับเมื่อคืนนี้เนี่ย
ความจริงเคยมาเจอกันในงานกาชาติที่กรสินก่อน
คืนยี่สิบหกมีนาคม ก็คือคืนก่อนหน้านี้ ชกต่อยกันในงานมาแล้วรอบหนึ่ง
เมื่อคืนนี้ยี่สิบเจ็ดมีนาคมมาเจอกันอีก ก็มีปัญหากันอีกไล่ชกต่อยทำร้ายกันอีก
ก่อนที่คนนึงเนี่ยจะเอาระเบิดกระป๋องขึ้นมาเครื่องนะฮะแล้วก็มีคนบาดเจ็บไปคนหนึ่ง
วันนี้ก็พาไปชี้จุดทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ คือคนที่อายุ ยี่สิบสอง คนนี้อันนี้โตสุดละ
เป็นคนทำระเบิดกระป๋องด้วย บอกว่าไอ้ระเบิดกระป๋องที่เอามาใช้ก่อเหตุเนี่ย
จำมาจาก ติ๊กต๊อก มีคนเคยสอนทำแล้วก็โพสต์ลงติ๊กต๊อกเอาไว้
ทีนี้ไอ้คืนยี่สิบหกไปเจอกันคุณเขียนมาสอนมันมีเรื่องกัน
ก็เลยพกระเบิดกระป๋องติดตัวไปอีกคืนนึง
มันคงกะว่าคืนนี้สิบเจ็ดเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปเจอกันอีกแน่
จริงในโลกออนไลน์มีอะไรดีให้เรียนรู้เยอะแยะเลยนะคะ
แต่ดูสิคะไปเรียนรู้ทำระเบิดกระป๋องเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาเขาสาหัสเลยนะฮะ ก็คืนนี้ไม่มีงานแล้วนะฮะเมื่อคืนคืนสุดท้ายครับ แต่ทางจังหวัดต้องแจ้งความควบคู่ไปด้วยนะอย่างนี้ ค่ะ
ต่อให้เป็นเด็กเป็นเยาวชนก็ตามนะก็ต้องเอาเรื่องแหละ
ได้ไม่มาก่อเหตุอะไรกันแบบนี้อีกนะคะ